คดีของนายเปรมชัยกรรณสูตรประธานอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
เข้าไปล่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนเข้าไปฆ่าสัตว์ป่านะฮะ
คดีหลักเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาเอาไว้รวมสิบข้อหานะครับ
แล้วก็ฝากขังกับศาลเอาไว้ระหว่างการดำเนินคดีสารให้ประกันตัวนะครับ
จะครบกำหนดต้องไปรายงานตัวต่อสารกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้ครบสิบสองวัน
ตำรวจบอกว่าถ้าไม่มาตามกำหนดนี้ก็ต้องออกหมายจับ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการขยายผลไปยังจุดต่างนะฮะ
การตรวจเรื่องของการบุกรุกที่ดินที่จังหวัดเลย
หรือตรวจค้นบ้านพักก่อนหน้านี้ไปเจออาวุธปืนแล้วก็สิ่งที่ต้องสงสัยนะฮะ
ว่าได้มาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของงาช้างนะครับ
วันนี้ตำรวจจากกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์
ที่ตรวจยึดได้จากบ้านพักของนายเปรมชัยที่กรุงเทพ
เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เปิดเผยว่าได้รับการประสานงานจากตำรวจ
เพื่อขอให้เข้าตรวจสอบงาช้าง
เกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียนและการจดแจ้ง
โดยจะตรวจสอบงาช้างว่าเป็นงาช้างอัฟริกาหรืองาช้างเอเชีย
เนื่องจากไทยได้กำหนดไว้ว่า
งาช้างลงทะเบียนได้จะต้องเป็นงาช้างของเอเชียเท่านั้น
หากเป็นงาช้างประเภทอื่น

ข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบ
ประมาณสามสัปดาห์ครับ ที่เราตรวจสอบได้คือตรวจสอบเป็นงาช้างของประเทศไทยงาช้างของเอเชียหรืองาช้างแอฟริกาครับครับผม ถ้าสมมติว่าเป็นงาช้างแอฟริกาความเสี่ยงที่จะเพิ่มขึ้นกับคุณเปรมชัย ก็เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่พูดตรงนี้ดีกว่าครับผมว่าเรารอผลก่อนดีกว่าครับ
ครับคงใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์นะครับ อธิบายได้ไหมคะว่าถ้าเป็นงาถ้าตรวจแล้วพบว่าเป็นงาช้างเอเชียหรือแอฟริกาจะจะเป็นยังไงจะมีผลยังไงอะไรยังไงคะ ครับก็คือจริงๆไอ้ในการที่เราให้เขายื่นลงทะ
บียนได้เนี่ยจะต้องเป็นงาช้างเอเชียเท่านั้นครับ ครับผม แต่แต่มีหลักฐานใช่ไหมคะว่าเขายื่นครอบครองตอนนั้นที่กรมอุทยานเปิดให้ให้ครอบครอง เขายื่นเฉยๆครับ รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกด้วยนะคะว่า

สองคู่จะเริ่มจากการชั่งน้ำหนัก

น้ำหนักกว่า สิบสาม กิโลกรัม
ขนาดโค้งนอก หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตร
โค้งใน๑๒๙เซนติเมตร
โคนงา สามสิบหก เซนติเมตร
กลางงาสามสิบสองเซนติเมตร
แล้วก็ปลายงาสิบเอ็ดเซนติเมตรส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะมีการประเมิน
มูลค่าออกมาด้วยนะคะราคาเนี่ยกิโลละสี่หมื่นครับ
กิ่งละประมาณห้าแสนบาทรวมแล้วกว่าสองล้านบาทนะคะ เนี่ย โอ้โห สี่กิ่ง
หรือว่าสองคู่เนี่ยนะ สองล้านกว่าบาท อืม ใช่ค่ะถูก เนี่ย
เบื้องต้นนะคะก็ตรวจสอบพบว่านายเปรมชัยเคยทำเรื่องขอครอบครอง
งาช้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอน
การยื่นเรื่องค่ะแล้วก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าที่ทำเรื่องขอนั้น
เป็นงาช้างสี่กิ่งนี้หรือเปล่า นี่เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้คืบหน้านะคะ อืม
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทศิษย์รองผู้บังคับการกองบังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานกับทางสภ.ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อนำชิ้นส่วนเนื้อกระดูกที่ตรวจพบใกล้ริมน้ำในอุทยานสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
มาตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมทั้งหมดเลยนะคะ
ในเรื่องนี้นะครับมีเรื่องของการงาช้างในส่วนที่ทางปตสรับผิดชอบคือเรื่องงาช้างนะครับ
และอีกส่วนหนึ่งที่ทางทองประภูมิส่งมาก็คือเรื่องชิ้นเนื้อนะครับ
ในการตรวจเหมือนกันนะ

เดียวกันนะครับตำรวจก็จะเรียก
นางสาวกาญจนานิตยะผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และนายนพดลพฤกษวรรณอดีตราชการกรมอุทยาน
สอบปากคำเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังสงสัยอยู่นะครับ
แต่ยังไม่ได้ระบุว่าเมื่อไหร่นะฮะเรื่องการทำเรื่องการขออนุญาตให้นายเปรมชัย
เข้าพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนะครับพร้อมกันนี้ก็มีรายงานว่านายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกพร้อมชุดจับกลุ่ม
ก็จะมาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีกับทางปทศด้วยนะครับ